คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งความรักแล้วกัน
อันนี้เขาเป็นคู่สามีภรรยากันแล้วนะคะ
พี่ตู่พบทรแล้วก็คุณนุษย์ภรรยาของเขานั่นเอง
อย่างที่ทราบกันที่เรารายงานข่าวไปนะว่าพี่ตู่ตอนนี้
เขาได้รับโอกาสนะไปร่วมแสดงภาพยนตร์ระดับฮอลลีวูดเลยนะ
เรื่อง เธอร์ตีนไลฟ์ ค่ะก็ สิบสาม หมูป่าของเรานี่แหละ ใช่

ใช่คือเรื่องนี้เขามีผู้กำกับเป็นคนดังระดับโลกนะ
ก็คือคุณรอนโฮเวิร์ดนั่นเอง
ถ่ายทอดภารกิจช่วยเหลือทีมสิบสามหมูป่านั่นเองค่ะ
ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
หลายคนคงจำได้ไม่เคยลืมแน่นอน
ทำให้ตอนนี้ค่ะพี่ตู่นั้นต้องห่างไกลนานกว่าสี่เดือน
คือคุณนุษย์ภรรยาพี่ตู่เนี่ยนะเขามีลูกแล้วนะสองขวบ
แล้วในท้องเขาว่าตอนนี้เขากำลังตั้งคันอยู่
คุณผู้ชมค่ะแล้ว
ก็ด้วยสามีเขาก็เลยค่ะส่งรูปครอบครัวละกันพร้อมความรู้สึกมายังภรรยานะ
ตัวหนังสือเขาบอกว่าแบบนี้ค่ะ
ขอบคุณนะคะที่คอยอยู่ข้างแล้วก็สนับสนุนในทุกเรื่อง
นุษย์คือกำลังใจหลักช่วงเวลานี้อาจจะยากหน่อยนะ
แต่ขอให้รู้ไว้ว่าใจของพี่ตัวอยู่ข้างนุษย์เสมอ
พี่ตู่รักนุษย์ที่สุดในโลกพี่ตู่จะคิดถึงนุษย์และลูกทุกวัน
จนกว่าจะได้มากอดกันทั้งสามสาวของพี่ตู่หุย คือน่ารักไหมอะคุณ
พี่ตู่ภพธรไม่ควรมีคนเดียวบนโลกนะ

รักภรรยาแกมากจริง
บอกเลยงานนี้นะคะชาวเน็ตต่างมาบอกว่า
ไม่อยากให้พี่ตูนมีคนเดียวในโลกเหมือนพี่แจ๊คเลย
ทั้งยังชื่นชมในความน่ารักของนักร้องหนุ่ม
ที่มีต่อภรรยาและลูกด้วยนะคะ

คือความจริงใจเขียนด้วยลายมือส่งให้แบบนี้
คือที่เราหยิบมาให้ดูนะคุณผู้ชม

เราก็ไม่ได้กลับต่างจังหวัดหลายคนอยู่ห่างกัน

หรือว่าคำที่เขียนให้ผ่านไลน์

ความรักในครอบครัวสำคัญที่สุดจริง
ขอสักแบงค์เขียนว่ายี่สิบขอสักแบงค์พัน

อันนี้พูดเล่นนะคุณผู้ชม